ฝนตกถนนลื่นจนเป็นเหตุการณ์นี้ครับ
รถกระบะเสียหลักเทกระจาดตายห้าศพ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนรัชดาในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็มีการไปตรวจสอบพบว่า
ความเร็วของเข็มไมค์ที่มันค้างอยู่
ขับเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คิดดูนะคุณตรงนั้นโค้งสารอาญารัชดา

แล้วนี่มาเจอฝนตกอีกเหตุการณ์นี้เสียชีวิตห้า
แล้วก็คนอีกสองคนที่อยู่บนรถได้รับบาดเจ็บสองคน
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะฮะ
เดี๋ยวไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังนะครับแต่ว่ามาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุกลุ่มเพื่อนกันไปสังสรรค์
ช่วงนี้สถานบันเทิงเปิด ก็เลยไป สังสรรค์กันในสถานบันเทิงขากลับขับรถเร็วครับ ทำให้รถเก๋งคันนี้เสียหลักเหมือนกันจนทำให้มีผู้บาดเจ็บห้าราย อืม ใช่ ค่ะ โอ้
วันนี้มีอาถรรพ์เลขห้าหรือเปล่า นั่นน่ะสิ

ทะเบียน ห้า กไก่สศเก้าหกสี่สอง กรุงเทพ

ยางหน้าซ้ายขวาแตกหมดเลย
หลังจากชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าสองทางบนฟุตปาดนะฮะ
บริเวณสี่แยกการเคหะเมืองใหม่บางพลี
ถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม
ตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทง

พบผู้บาดเจ็บในรถทั้งหมดแล้วฮะ

นายทศพลคล้ามกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี

ก็คือนางสาววรรณญาอุทธาอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก็คือนางสาวนันทพรนาก้อนทอง

แล้วก็นางสาวสุธาสินีเรือนสอน
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐห้านะครับ

คนนี้ขับรถมาอีกคันหนึ่ง

นางสาวบีขับรถตามมานะครับ

ของโรงงานแห่งหนึ่งย่านอำเภอบางสาวทง
หลังจากเลิกงานกันเมื่อวานนี้แล้ว
ก็นัดกันไปสังสรรค์ที่สารบันเทิงแห่งหนึ่งย่านบางปลานะครับ

ผับเลิกแล้วก็กำลังจะกลับที่พัก

แต่มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะที่ขับผ่านมาในเส้นทางนี้
พอดิบพอดีเลยนะฮะในช่วงของการเกิดอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะรถกำลังจอดติดไฟแดงอยู่
ได้ยินเสียงรถชนเสียงดังสนั่นเลย
หันไปดูฮะพบว่ารถคันเกิดเหตุแหกโค้ง
เสียหลักชนเสาไฟฟ้าสองทางบนเกาะกลาง

แล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ผมก็เลยลงมาดูเอ้าหันมาเอ้ารถเก๋งเขาแหกโค้งชนเสาไฟมาผมเลยถอยหลังกลับเข้ามามาจอดปิดไว้ให้เขา แล้วตอนตอนที่มามามาดูเห็นเห็นอะไรบ้างครับ เห็นแต่รถเขาเนี่ยจอดอยู่เปิดประตูเข้าไปดูก็เห็นผู้หญิงเลือดสาดเต็มหน้าเลย ที่เห็นระบาดเจ็บประมาณกี่คนครับ สามคนคนขับคนหนึ่งแล้วก็คนหลังคนหนึ่งแล้วก็คนหน้าคนหนึ่ง นะครับ

รถยนต์คันนี้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง

เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางนะครับ

ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะฮะ

กลุ่มนี้เพิ่งจะกลับมาจากสถานบันเทิงกันนะครับ
แล้วก็ได้มีการยกรถคันเกิดเหตุไปไว้ที่โรงพักก่อน
แล้วก็จะมีการสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะฮะ
รอให้รักษาตัวกันก่อนนะครับ